เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงคืนวันลอยกระทงที่ผ่านมา
ประมาณตีสามครึ่งนะคะที่หมู่บ้านเอื้ออาทรถนนสายไหม คือมีวัยรุ่นสองคนนะคะเขาถูกกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งรวมๆแล้วเนี่ยเป็นสิบคนเอาปืนมาจ่อหัว แล้วก็รุมทำร้ายร่างกายจนกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เนี่ยโอ้โหทำร้ายร่างกาย ครับอ่า
หนักเลยนะวัยรุ่นที่เป็นผู้เสียหายถึงขั้นต้องร้องขอชีวิตอะนี่คือ ภาพจากกล้องวงจรปิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเดี๋ยวเราไปดูภาพนี้กันก่อนนะคะ คือทางผู้เสียหายเขาบอกว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ครับ อืม
เขาไปแจ้งความเอาไว้แล้วที่สอนอสายไหม
แต่ว่าวันนั้นทางตำรวจก็แค่ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เท่านั้น
เป็นเหตุการณ์ที่ผู้เสียหายสองคนก็คือนายธนพัฒน์สุขขัง

และนายวรพัฒน์เหมชญาติหรือคาสอายุยี่สิบสี่ปี
สองคนนี้เป็นวัยรุ่นสองคนที่ถูกรุมทำร้าย
นายวรพัฒน์หรือคาสเนี่ยบอกว่าตอนแรกมีวัยรุ่นประมาณห้าคน
ตัวเองก็เลยบอกไปว่าไม่รู้จัก
จากนั้นเนี่ยคนร้ายทั้งหมดก็มารุมทำร้าย
ทั้งตัวเองก็คือในคลาสเนี่ยนะคะกับเพื่อนที่ชื่อว่าในฟิล์ม
รุมทำร้ายใช้ปืนมาข่มขู่บังคับให้ขึ้นรถ
แล้วคนร้ายก็ขับรถพาไปที่ถนนเรียบวงแหวนตะวันออก
พอถึงทางเปลี่ยวคนร้ายไล่ให้ลงจากรถทั้งคู่
แล้วก็มีพวกของคนร้ายขับรถกระบะตามมาอีกหนึ่งคัน
เกือบสิบคนนะคะครับแล้วแต่ละคนก็ลงจากรถ
ชักปืนปืนหลายชนิดเลยนะคะจ่อหัว

ตัวผู้เสียหายที่ถูกทำร้ายก็พยายามจะตอบว่าไม่รู้ไม่รู้นะคะ

ก็ถูกรุมทำร้ายจนเลือดเนี่ยเต็มหน้านอนสลบแน่นิ่งอยู่อะค่ะ
รู้สึกตัวอีกทีก็คือที่หน้าหมู่บ้านเอื้ออทรสายไหม
ก็เลยถามเพื่อนที่ไปด้วยกันก็คือในฟิล์มว่าเกิดอะไรขึ้น
ฟิล์มก็เลยเล่าให้ฟังว่าตอนที่ในคลาสเนี่ยหมอบกับพื้น
คนร้ายก็รุมกระทืบที่ใบหน้าจนสลบใช้ปืนเนี่ยจ่อเอาไว้
แล้วก็ตะโกนกันนะคนร้ายบอกว่ายิงมันซ้ำไปเลยเผื่อมันไม่ตายอย่างนี้
ฟิล์มก็เลยร้องขอชีวิตเอาไว้นะคะ
คนร้ายก็นำตัวมาส่งที่บ้านเอื้ออาทรสายไหมนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุค่ะคุณผู้ชม
โครงการบ้านเอื้ออาทรสายใหม่นะคะเนี่ยค่ะบริเวณถนนหน้าอาคาร สิบสาม
ทีมข่าวของเราก็ไปถามคนที่เห็นเหตุการณ์เขาก็เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณตีสามครึ่ง ยี่สิบสอง
พฤศจิกายนที่ผ่านมาก็คือคืนวันลอยกระทงนะคะ
คนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าเขาลงมาทำธุระแล้วก็เห็นว่ามีรถ
ก๋งจอดอยู่กลางถนนไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
เห็นกลุ่มวัยรุ่นห้าถึงหกคนเนี่ยรุมทำร้ายวัยรุ่นสองคนอยู่
แล้วก็ได้ยินเสียงพูดประมาณว่าเหมือนกับทั้งสองกลุ่มรู้จักกัน
แล้วกลุ่มวัยรุ่นที่รุมทำร้ายเนี่ยถีบวัยรุ่นสองคน
แล้วก็บังคับให้ขึ้นรถแล้วก็ขับออกไป

ก็ไม่รู้ชะตากรรมของวัยรุ่นทั้งสองคนที่ถูกบังคับให้ขึ้นรถไป
เขาก็เลยไปแจ้งรอปภในโครงการให้มาดู
มารู้ว่าวัยรุ่นทั้งสองคนนี้ได้รับบาดเจ็บ
สาเหตุก็คาดว่าอาจจะเป็นการฝากให้มาทำร้ายกันอะกลุ่ม
เขาแบบวัยรุ่นรู้จักกันฝากให้มาทำร้ายกัน

แล้ววัยรุ่นที่โดนที่โดนบอกว่า
พี่จะให้ ผมนับถือพี่อยู่เปล่า
พอสักแป๊บนึง ก็ถีบกัน ใส่รถ
มีปืน มีปืนสั้น

ประมาณไม่เกินสิบนาทีขนาด

ถ้าเป็นผมผมก็คงช็อกอยู่
แล้วน้องสองคนนั้นเขาได้มีการต่อสู้หรือปัดป้อง
เขาก็บอกพี่อยากให้ผมนับถือพี่อยู่เปล่า
ถ้าเป็นคนละกลุ่มเขาจะไม่พูดเขาว่าพี่จะให้ผมนับถือพี่อยู่เปล่า
แต่แต่ว่า เขารู้จักกันเขากลุ่มเดียวกัน
แล้วเขาก็บอกว่าผมเคยอยู่ในนี้ไม่รู้ใครพูดนะได้ยิน
ผมเคยอยู่ในนี้ผมมีผู้ใหญ่ผมมีคนดูแลอยู่ธรรมดาไหม
คำว่าคนดูแล
ใครเป็นคนพูดครับคุณพี่ ก็ในกลุ่มที่
อืมคือผู้เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าช่วงจังหวะที่ทำร้ายร่างกายกันเนี่ย
ได้ยินเสียงได้ยินประโยคที่เขาพูดกันเหมือนกับว่าเขารู้จักกัน
ทั้งฝั่งที่มารุมทำร้ายแล้วก็วัยรุ่นสองคนที่ถูกทำร้ายเนี่ยนะคะ
แล้วก็เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงคืนวันลอยกระทงอย่างที่บอก
ตัวผู้เสียหายทั้งสองคนทั้งฟิล์มทั้งคาสเนี่ย
เขาก็ไปแจ้งความกับตำรวจสนสายไหมตำรวจลงบันทึกประจำวันเอาไว้
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะติดต่อกลับมาแต่ว่าเรื่องมันเงียบอะค่ะ
วันนี้ทั้งสองคนก็เลยไปที่สนสายไหม
เพื่อติดตามความคืบหน้าของคดีเพิ่มเติมแล้วก็ให้ปากคำเพิ่มเติมกับตำรวจนะคะ
เดี๋ยวให้ผู้เสียหายเขาเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ผมกำลังขับกลับบ้านกับน้อง แล้วมาเจอพอดี
เจอเหมือนเขากำลังขับออกครับแล้วเหมือนเห็นมองกระจกหลังแล้วเห็นผมกับน้องพอดี
เขาก็เลยถอยรถกลับมาขวางขวางทางเลยก็คือมอไซค์ไปไม่ได้เลย
ผมก็เคยคือไปไหนไม่ได้แล้วเขาก็ลงมาเล่นผมเลย
ลงมาเขาพูดอะไรไหมก่อนจะเล่นเราเขาพูดอะไรไหม
ก็ถามว่าเพื่อนเพื่อนผมอยู่ไหนครับ ถามหาเพื่อนเรา
ครับผมบอกผมไม่รู้เขาก็เล่นผมเลยครับแล้วก็ให้ผมขึ้นรถไป
ไปตรงอยู่ประมาณเรียบทางด่วนนะครับแถวๆกลับรถใต้โรงเรียนวรอครับ
ครับประมาณแถวนั้น แล้วเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
ก็ให้ผมลงรถแล้วก็ไปเจอกับ ที่เป็นตัวหัวเรื่องอีกทีหนึ่ง
ที่ชื่อเอ็กซ์อะครับ ครับผมเขาก็ให้ลงมาแล้วเขาก็ซ้อมผมอีกรอบหนึ่ง
คือตอนนั้นผมแทบจะไม่รู้สึกตัวแล้วผมมารู้สึกอีกทีก็ตอนอยู่เอื้อ
ตอนน้องผมมาส่งอยู่เอื้อแล้วอะตอนแรก แค่เตะแค่ต่อยอะครับ
สักพักหนึ่งก็มี น่าจะพวกนั้นนะครับแต่ผมไม่ไม่ทราบชื่อเหมือนกัน
เขาก็เอาปืนลงมาตบผม หน้าตานี่เละเลยนะ
ใช่ก็เนี่ยที่บอกว่าถูกทำร้ายจนสลบไปอะเนี่ยเละแบบเนี้ย
แล้วบอกปืนที่เอามาเจาะหัวเนี่ยนะมันมีหลายอย่างมาก
ปืนกลยาวปืนลูกซองปืนลูกโม่เนี่ย เนี่ยค่ะ โอ้โห
จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะคะตำรวจบอกว่ารู้ตัวคนร้ายสองในหกคน
คือนายจิราชัยมาสะอาดและนายกิตติพันธ์ทองยืนอายุยี่สิบเอ็ดปี
นายกิติพันธ์ชื่อเล่นว่า เอ็กซ์ นะคะมีรายงานว่าใน เอ็กซ์ เนี่ยแหละ
เป็นผู้บงการ ตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างติดตามจับกลุ่ม
และพิสูจน์ทราบกลุ่มผู้ก่อเหตุที่เหลือเพื่อจับตัวมาดำเนินคดี
คาดว่าจะสามารถขออนุมัติศาลออกหมายจับได้ภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้
ส่วนสาเหตุตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างลงไปตรวจสอบถ้าพบว่าเป็นกรณีความขัดแย้งของกลุ่มวัยรุ่น
เรื่องของเรื่องก็อย่างที่เราคุยกันแล้วฮะคือปืนมันหาง่าย
วัยรุ่นที่รุมทำร้ายกันข่มขู่กันหรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
จะสังเกตว่าปืนเนี่ยมีหมด ค่ะ นะปืนจริงปืนเทียมปืนปลอมอะไรก็แล้วแต่
แต่มันหาได้ ซึ่งเป็นปืนที่ผิดกฎหมายเป็นลักษณะของปืนเถื่อน
คือปืนดีที่ถูกกฎหมายเนี่ยเขาเอาไว้ป้องกันตัวไม่ได้เอามาทำร้ายร่างกายกันแบบนี้